ปิดท้ายกันที่สีสันในต่างประเทศนะคะ
พาไปดูสวนสัตว์ที่สหรัฐอเมริกา
เขามีการจัดพื้นที่สำหรับเพนกวินที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ

เขาบอกว่าเปิดตัวตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา

สวนสัตว์ดีทรอยต์ในรัฐมิชิแกนของสหรัฐอเมริกาค่ะ
เขาเปิดตัวส่วนจัดแสดงเพนกวินชมใหม่ใหญ่ที่สุดในโลก

รองรับเพนกวินสี่สายพันธุ์กว่า แปดสิบ ตัว
พร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดค่ะ

ส่วนจัดแสดงเพนกวินได้รับการออกแบบมา
เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมจำลองถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดนี้
ภายในพื้นที่ก็จะมีก้อนหินแบบนี้

มีคลื่นเทียมมีหิมะมีน้ำแข็งนะคะเนี่ยค่ะเพนกวินเขาชอบ
เรียกว่าคล้ายกับสภาพแวดล้อมจริงที่เขาอยู่เลย
เหมือนจริงเลยค่ะแล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิของอากาศอุณหภูมิน้ำ
ให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเพนกวินด้วยนะคะ
สำหรับอาคารส่วนจัดแสดงของศูนย์อนุรักษ์เพนกวินภายในสวนสัตว์แห่งนี้
ใช้งบประมาณในการก่อสร้างไปถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ล้านบาท เขาทุ่มทุนขนาดนี้คุณผู้ชมโอ้โ ฮ
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกันโอ้โหตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ย

นี่ถ้าอยู่ใกล้ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรที่ฉันจะไป

เพราะว่าลงทุนขนาดนี้ยิ่งใหญ่นะ

ใช่ค่ะโดยเฉพาะใหญ่ที่สุดในโลก

ใครที่มีกำหนดการเดินทางหรือว่าเป็นคนไทยอยู่ที่นั่น